นี้หน่อยค่ะโอ้โหคราวนี้นี่มาขวางถนนเลยอะไรอะที่มันมาขวางกิ่งไม้ใหญ่ค่ะมันมาล้มขวางแล้วพระ ท่านเจ้าอาวาส พระลูกวัดเห็นแบบนี้ไม่รอช้ารีบลงไปเลยค่ะอะไรอะอา
หรือนี่เป็นส่วนหนึ่งของกิจของสงฆ์ เออพระครับ อืม อ่า นี่แหละนะคือพระทำ พระท่านทำไปสิ ลูกศิษย์ทำยังไงลูกศิษย์บอกว่าในเมื่อเราไม่เชี่ยวชาญเราก็ ต้องปล่อยให้หลวงพ่อแต่ลูกศิษย์ก็ช่วยอ้าวพอหลวงพ่อท่านฟันท่านตัดกิ่งแล้วลูกศิษย์ก็ลากเข้าข้างทางแบบนี้เนี่ยนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตรงถนนไปวัดท่าไม้แดงค่ะที่บ้าน อา
ลูกศิษย์ก็ช่วยกันเคลียร์กิ่งไม้ออกจากถนนได้ทุกจุดค่ะ
คือไปถึงวัดทีนี้จีวอนไม่ต้องพูดถึงเปียกไปหมดเลยค่ะ
แต่ว่าเขาบอกว่าเอออย่างน้อยก็ดีแหละ
อัตมาว่าที่อัตมาทำน่ะมันก็ทำให้ชาวบ้านที่เขา
ขับรถตามหลังอัตมามาไม่เดือดร้อน
อย่างน้อยรถเขาจะได้ผ่านไปผ่านมาได้โอ้โหสุดยอดเลยนะคะ ครับ